วันนี้ข่าวการเมืองนะคะที่ร้อนแรงแล้วก็โด่งดังที่สุดนี้
ไม่พ้นเรื่องการลงศัตยาบันนะคะของสิบเอ็ดพักเล็กนะคะ
หัวข้อของเขาอย่างแรกก็คือการสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐในการจัดตั้งรัฐบาล
สองคือการสนับสนุนพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นนายกอีกหนึ่งสมัย

ศัตยาบันจรดปากกาเซ็นกันเรียบร้อยแล้วก็มายืนถ่ายภาพกันแบบนี้นะคะ
ชูมือขึ้นถือว่าเป็นการร่วมมือกัน
แล้วคนที่มารับศัตยาบันที่มีลายเซ็นก็คือนายอุตมะสาวนายน
หัวหน้าพักพลังประชารัฐค่ะ
โดยนายอุตมะขอบคุณทุกพรรคนะคะที่ตกลงมาร่วมกับพรรคพลังประชารัฐขับเคลื่อนประเทศโดยไม่มีการยื่นเงื่อนไขต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีหนึ่งโควต้าตามกระแสข่าวเลย ส่วนจะเห็น
บรรยากาศเช่นนี้กับพักประชาธิปัตย์และพักภูมิใจไทยหรือไม่

ฟังคุณอุตมะสาวนายนตอบเรื่องนี้ค่ะ ให้การดำเนินการ เดินหน้าไปก่อนให้เสร็จสิ้น
เราไปพูดก่อนตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนเราต้องให้เกียรติพรรคอื่นเขานะครับ ถ้าเราไปพูดว่าอย่างนู้นอย่างนี้ มันคงไม่ใช่เวลานะครับ เราไม่ไปสร้างเงื่อนไขอะไรก่อนนะครับ ก็อย่างที่เราเรียนไปแล้วไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนพวกเรายินดี
แต่มีข้อแม้ข้อเดียวว่าต้องทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน
พวกเราในฐานะที่เป็นสสสิบเอ็ดคนนะครับ
ถ้าอะไรที่ไม่ถูกต้องเราค้านหัวชนฝาเลย
ทีนี้มาดูฝากฝั่งคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่กันก่อนนะคะ
บอกว่าแม้ว่า สิบเอ็ด พักเล็กจะมีจุดยืนคือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็ไม่เป็นไร เพราะยังเชื่อมั่นว่าจะสามารถยุติการสืบทอดอำนาจได้
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็พร้อมที่จะทำหน้าที่นะคะ
ไปดูพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกันหน่อย
วันนี้ดูลักษณะท่าทางเนี่ยนักข่าวของเรารายงานว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
เราไปถามความคืบหน้าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะจ๊ะ
เหมือนที่เราแอบมองดูอยู่นะจ๊ะ

รัฐนะคะท่านมีส่วนไหมคะ ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าได้มีการพูดคุยกับพลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดาแล้วก็นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ด้วยน่าจะเป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยค่ะ